ตอกย้ำความชื่นใจกันอีกสักรอบหนึ่ง
ตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่เมื่อวานนี้เป็นศูนย์ค่ะ
เป็นศูนย์นะคะแล้วเมื่อวานนี้นั่งฟังอยู่ด้วย
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินค่ะ
ไล่ยาวมาเลยและสีหน้าก็จะเปื้อนยิ้มประมาณนี้นะคะ

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.

ปรากฏว่าประเทศไทยของเราไม่พบผู้ป่วยรายใหม่
แม้แต่รายเดียวเป็นครั้งแรก
ในรอบกี่เดือนนะนับนิ้วสิสี่เดือนนะคุณ
เมื่อวานนี้ค่ะรักษาหายแล้วกลับบ้านเพิ่ม สี่สิบหก รายนะคะ

เพราะฉะนั้นตัวเลขเบ็ดเสร็จแล้ว
สำหรับประเทศไทยผู้ป่วยสะสมโรคโควิด สิบเก้า ทั้งหมด

รักษากลับบ้านได้แล้วโอ้สัดส่วนเยอะนะ

ยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย
เสียชีวิตสะสมยังเป็นตัวเลขนี้แหละค่ะ

ทีนี้เมื่อวานนี้คุณหมอมีการเล่าย้อนกลับไป
ตั้งแต่การแพร่ระบาดระยะแรกที่มีการอิมพอร์ตเชื้อเข้ามาเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะสิบสามมกราคม
เรามีการตรวจพบผู้ป่วยโรคโควิดรายแรกของประเทศไทย
ซึ่งเป็นหญิงชาวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย
หลังจากนั้นเองประเทศไทยของเรา
ต้องชื่นชมคุณหมอด้านสาธารณสุขนะคะ
ประเทศไทยของเรามีการคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศเป็นระยะ
ประปรายมาตลอดระยะเวลาในช่วงเดือนมกราคม
อันนี้การแพร่ระบาดระยะที่หนึ่ง
วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ประเทศไทยเข้าสู่การแพร่ระบาดระยะที่สองอย่างเป็นทางการ
เพราะมีการไปตรวจตรวจยืนยันว่าพบผู้ป่วยที่เกิดการแพร่เชื้อในประเทศไทยกันเองเป็นรายแรก
แล้วก็จากนั้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยในช่วงกลางเดือนมีนาคม
จากกลุ่มก้อนจำได้ใช่ไหมคะที่ไปติดกันที่สนามมวยลุมพินี
สถานบันเทิงย่านทองหล่อจากนั้นก็บานปลายกันมาเรื่อย
จนทำให้ต้องมีการประกาศพรกรฉุกเฉินล็อกดาวน์ปิดประเทศ
ประกาศคำสั่งเคอร์ฟิลล์ด้วยจากวันนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมลืมมันไปให้หมด
จนถึงวันนี้เราชื่นใจค่ะคุณหมอทำงานอย่างหนัก
บุคลากรการแพทย์ทำงานอย่างหนักตลอดระยะเวลาสี่เดือนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ไม่มีผู้ป่วยรายใหม่แม้แต่รายเดียว
คุณหมอบอกว่าแม้จะเป็น

แม้จะเป็นศูนย์แต่ยังคงยืนยันนะคะ
ขอให้ทุกคนช่วยกันรักษามาตรฐานมาตรการทางสาธารณสุขกันต่อไป
ทั้งนี้ยังต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกินร้อนช้อนกลาง

กินร้อน ช้อน ฉันห่างกันสองเมตรนะ คะ ช้อนฉัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวเลขเป็นศูนย์แบบนี้
เรื่อยไปจนครบสิบสี่วันหรือยี่สิบเอ็ดวัน
เป็นระยะฟักตัวของเชื้อตัวนี้นะคะ
นั่นอาจจะพูดได้ว่าประเทศไทยปลอดโรคโควิด สิบเก้า แล้ว

ค่ะก็เป็นไทม์ไลน์นะคะ
เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราร่วมทำกันมาเนี่ย
กี่เดือนนะสี่เดือน เออได้ผลสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ สี่เดือน
แต่ว่าอย่าลืมนะกาดอย่าตกนะคะ